มาดูความคืบหน้าคดีที่เกิดขึ้นที่นครราชศรีมานะครับ
เมื่อวานนี้ท่านก็ได้เห็นคลิปจากกล้องวงจรปิดไปแล้วเนี่ยนะครับ
ที่มีวัยรุ่นสามคนขี่จักรยานยนต์มาด้วยกัน
แล้วก็มีกลุ่มวัยรุ่นขับรถไล่ตามจะเอาเรื่องนะฮะ
จักรยานยนต์เขาก็ไปชนกับกระบะที่จอดอยู่ข้างทาง
แล้วก็ถูกรุมทำร้ายคนขี่จังหวะกระเด็นเนี่ยก็วิ่งหนีไปได้
เพราะว่าไม่ได้ล้มฟุบบาดเจ็บอยู่ตรงนั้นนะครับ
ผู้ที่บาดเจ็บสองคนถูกทำร้ายจนสาหัสเลยนะครับ
หนึ่งในนั้นก็คือนางสาวทักษิกาวันไทยสงฆ์เป็นสาวธอมนะฮะ
อายุสิบแปดปีอีกคนนึงคือนายกิติพงศ์แสพลกรังอายุสิบเก้าปีนะครับ
นี่ฮะคือเจ็บหนักอะโดนรุมทำร้ายทั้งเตะทั้งต่อยทั้งกระทืบไม่ยั้งเลยนะครับ
หลายคนเนี่ยนะฮะที่ก่อเหตุนะครับอย่างนางสาวทักษิกาเนี่ยนะ มดลูกกับลำไส้ฉีก
มีเลือดออกในช่องท้องกระเพาะปัสสาวะแตกศีรษะแตกนะครับ
แพทย์เนี่ยต้องผ่าตัดช่องท้องแล้วก็เย็บบาดแผลรวมสี่สิบกว่าเข็ม
นายกิติพงศ์เพื่อนอีกคนนึงก็ขาหักศีรษะแตกตอนนี้ยังอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
เพื่อนอีกคนนึงเนี่ยวิ่งหนีไปได้นะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นตีห้าของวันที่สิบเก้ามิถุนายน
แม่ค้าขายอาหารที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุบอกว่าขณะเกิดเหตุเห็นรถจักรยานยนต์ของกลุ่มผู้บาดเจ็บ
และรถจักรยานยนต์และรถเก๋งของกลุ่มคู่กรณีขับไล่กันมาตั้งแต่ถนนฝั่งตรงข้าม
ก่อนที่ทั้งหมดจะเลี้ยวกลับรถมาทางด้านร้านค้าของตัวเอง
สักพักจักรยานยนต์ของผู้เจ็บก็เสียหลักพุ่งชนรถกระบะที่จอดอยู่ด้านหน้าร้านทำป้าย
แล้วกลุ่มวัยรุ่นคู่กรณีก็จอดรถวิ่งกรูลงมารุมทำร้ายอย่างที่เห็นในคลิป
ด้านพันธุ์ตำรวจโทพิชัยเชิดชูรองผู้กำกับการสอบสวน
แล้วก็ตามไปทำร้ายร่างกายแต่ฝ่ายที่ถูกตามทำร้ายก็ใช้มีดปลาใส่รถอีกฝ่ายหนึ่งด้วยนะคะ
ตำรวจบอกแบบนี้ คืออย่างที่บอกค่ะตำรวจบอกตั้งแต่แรกแล้วว่าทั้งสองฝ่ายเขาก็มีมีดทั้งคู่
ส่วนความคืบหน้าทางคดีตอนนี้กลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุติดต่อขอเข้ามอบตัวแล้วคนหนึ่งค่ะ
คือนายวันเฉลิมวงชมพูอายุยี่สิบเอ็ดปีเป็นคนขับรถเก่งไล่ตามกลุ่มผู้บาดเจ็บนะคะ
เฉลิมคนนี้รับสารภาพว่าตัวเองเป็นคนขับรถเก๋งไล่ตามกลุ่มคนเจ็บจริงแต่บอกว่าตัวเองไม่ได้ลงไปทำร้ายแค่ขับรถมาให้เฉย
ตำรวจก็ยึดรถยนต์รถเก๋งนิสสันมาร์ชสีดำทะเบียนขอไข่รอเรือสามหนึ่งเจ็ดนครราชสีมาเป็นคันที่ใช้ก่อเหตุนะคะ
เอาไว้ก่อนเพื่อให้เจ้าหน้าที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานตรวจสอบหาหลักฐานเพิ่มนะคะ
แล้วก็แจ้งข้อหานายคนนี้นายเฉลิมในวันเฉลิมที่ติดต่อมอบตัวเนี่ยร่วมกันทำร้ายผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัส
แต่ก็ประกันตัวไปค่ะเพราะว่าผู้ต้องหาไม่มีพฤติการหลบหนี
มาเสียหลักเลยไปกระแทกเอาไอ้รถที่เขาจอดอยู่อะเจ็บหนักก็น่าจะ จะกระแทกไอ้ตัวนั้นแหละกระแทก
เพราะดูไอ้การนักคิดตอนตีเนี่ยหนักที่สุดคือเห็นเก้าอี้แค่นั้นเองนอกนั้นก็ใช้แบบทั่วไปนั่นแหละ แต่ถ้าเกิดเขาไม่มามอบตัวเราจะออกหมายจับได้ ออกหมายจับแน่นอนฮะออกหมายจับแน่นอนผมคดีอย่างนี้ผมไม่จำเป็นต้องออกหมายเรียกหรอกครับคดีอัตราโทษค่อนข้างสูงเนี่ยแล้วมันดูแล้วมันก็อุกอาจไม่เกรงกลัวกฎหมายเลยเลย
ตำรวจบอกว่าก็เหลืออีก หกถึงเจ็ด คนที่ร่วมก่อเหตุตามภาพในกล้องวงจรปิด
ถ้าไม่มามอบตัวภายในหนึ่งถึงสองวันนี้ก็คงได้หมายจับนะฮะ
ส่วนคนที่มาเนี่ยจะบอกว่าผมขับรถอย่างเดียวครับอันนี้ไม่ได้เพราะถือว่าร่วมกันก่อเหตุแล้วล่ะ
ใช่ถูกต้องเป็นอุทาหรณ์เป็นตัวอย่างนะขับรถให้เขาไปก่อเหตุเนี่ยก็มีความผิดร่วมด้วยนะคะ